ได้เวลาแล้วที่จะไปตามหาผู้โชคดีในวันนี้
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคันกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง อยากได้แบบ
ร้านถูกดีมีมาตรฐาน หรือทางไปรษณีย์ไทย

ก็อยากให้ดื่มคาราบาลแดงเหมือนผมครับ
จะได้ส่งชิงโชคจะได้มีรถขี่เหมือนผมครับ
บ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง บอกเลย
บอกเลยหน้าฝนอยู่กลางปี
แต่น้องสองคนเนี่ยสวยดีอยากให้มาอยู่กลางใจ
เอาจริงนะคิดถึงก็บอก
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าฝนตกไหม โอ้ย
ถ้าอยากจะใช้เวลากับสาวๆเนี่ย
มันอาจจะไม่มีคำว่าตลอดการ
แต่ถ้าคุณลาออกจากงานมีนะตลอดไปเลยไหม

การงานมาเล่นเลยเหรอ ยังไง

ไม่ไม่ไม่ไม่ออกแต่พี่ไปก่อนนะจ๊ะ แวะแวะมาหยอก

มัวแต่จีบสาวนั่นน่ะลืมยังว่าต้องมาทำอะไร

สอง
ย้ำกันแบบนี้เลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยใจจดใจจ่อ

ว่าคาราบาลแดงยังคงยืนราคาสิบบาทเท่าเดิมนะ
บอกเลยอย่างนี้ถ้าใครมีฝาอยู่รีบส่งมา

เอาล่ะแล้วก็ได้เวลาไปลุ้นแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์
ใครกันใครกันจะเป็นคนโกย
ไม่ใช่ผมคน หนึ่งแล้วล่ะแต่ น้องๆเหล่านี้พร้อมแล้วที่จะโก เออไม่ใช่คุณละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าโกยกันเลย

คุณสถิตการไวจากจังหวัดชนบุรี
โอ้โห ยินดีกับผู้โชคดีด้วยได้มอเตอร์ไซค์รุ่น Limited Edition ไปแบบนี้

จะขับไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดี
แล้ว ถ้าอยากโชคดีก็ไม่ยากนะน้องใบตองคุณชนะ
ก็แค่ติดตามรายการตลอดข่าวทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่งจ้า
ขออนุญาตย้ำอย่างนี้ละกันนะครับว่าเขียนหยำส่ง
ไม่ใช่อันนั้นคือผิดอันนั้นคือทำไม่ได้นะคะ

เขียนบีบส่งแล้วยังไงต่อ
ส่งกันมานะครับตามที่อยู่ที่เราปรากฏขึ้นให้
และแน่นอนฮะคุณจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดี
ใช่แล้วแต่ถ้าไม่รู้ไม่แน่ใจทำยังไง
ไปดูกติกากันค่ะ
ติการลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีได้นะพี่น้องครับแต่ย้ำตรงนี้

ใช่แล้วค่ะคุณขาจะย้ำตรงนี้เลยว่า
คุณยังสามารถส่งฝามาลุ้นรางวัลได้
จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นอย่าช้ารีบส่งมาเลยจ้า